หลายคนก็ยังไงกันแน่ข่าวของนายทักษิณชินวัตรเข้าเรือนจำไปยังไม่ทันข้ามคืนเลย
พอตื่นเช้ามานะครับก็รู้ข่าวว่านายทักษิณเนี่ยถูกส่งตัวด่วนไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว
นายสุทธิสุธีวงศ์ครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า
กรมราชทัณฑ์นั้นได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ว่าเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับเมื่อวานนี้
พัศดีเวรนะครับได้รายงานว่านายทักษิณชินวัตรซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแดนเจ็ด
อยู่ระหว่างการกักโรคนะครับนอนไม่หลับแน่นหน้าอกความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ
พยาบาลเวรเรือนจำนะครับได้ขอคำแนะนำแพทย์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ได้สอบถามอาการโดยละเอียดแล้ว
ตลอดจนพิจารณาจากรายงานประวัติการรักษาของผู้ป่วยโดยแพทย์จากโรงพยาบาลในต่างประเทศ
คือทั้งที่ประเทศสิงคโปร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตพบว่า
ทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาและติดตามอาการเช่น
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูงพังผืดในปอดกระดูกสันหลังเสื่อม
โรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือโรคหัวใจ
เนื่องจากทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ
จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต
เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่า
แนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิต
จะส่งตัวรักษาทันท่วงทีนะครับ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ซึ่งรับตัวไว้รักษาเมื่อเวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีที่ผ่านมา
โดยเรือนจำได้จัดเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบของกรมราชธรรม
โดยให้นะครับพักรักษาตัวอยู่และแพทย์ก็ได้ให้
ยาละลายริ่มเลือดยาลดความดันและยาคลายเครียด
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายทักษิณถูกส่งตัวไปรักษาที่
อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่
หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงซึ่งบริเวณชั้นสิบสี่จะมีสี่ห้องเท่านั้นนะครับ
นายทักษิณพักห้องเลขที่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเป็นห้องสูตรหรู
และสามารถเห็นวิวสนามกอล์ฟราชกรีธาสโมสร
จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ครับ
ซึ่ง เนี่ยค่ะนี่คือวิวจากชั้น สิบสี่ นะคะที่มองลงมาก็จะเห็นภาพภาพนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยครับ
เนี่ยค่ะ นะคะซึ่งล่าสุดเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมา
แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะพลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหจารุ
ก็เปิดเผยถึงการรับตัวในทักษิณบอกตำรวจไม่ได้รับการประสานมาล่วงหน้า
เมื่อวานนี้ระหว่างนายทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชธรรม
เกิดอาการแน่นหน้าอกกระทันหันค่าออกซิเจนต่ำความดันสูงมาก
ทีมแพทย์ก็พยายามรักษาระดับความดันแต่ว่าทำได้ไม่มาก
ก็ลงความเห็นให้ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจด่วน
แต่ว่าความจริงแล้วแพทย์ราชธรรมมีความสามารถ
แต่อาการของนายทักษิณต้องการแพทย์เฉพาะทาง
ประกอบกับเครื่องมือโรงพยาบาลราชธรรมมีความจำกัด
ซึ่งกรมราชธรรมกับโรงพยาบาลตำรวจก็มีข้อตกลงร่วมกัน

นายทักษิณถูกนำตัวมาด้วยรถราชธรรม
ตอนนั้นมีความดันสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ
ก็ถูกนำตัวไปชั้นสิบสี่ทันที
ให้น้ำเกลือตั้งคณะแพทย์รักษาหกคน
ทักษิณไม่ได้ใส่เครื่องพันธนาการ
เนื่องจากตามกฎหมายนั้นผู้ป่วยต้องโทษที่มีอายุน้อยกว่า สิบหก ปี
หรือมากกว่า เจ็ดสิบ ปีไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการ
เพราะจะทำให้การรักษาเกิดความยุ่งยาก
ทีมแพทย์จะนำประวัติการรักษาที่ต่างประเทศมาศึกษา
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
ใหญ่ก็ยืนยันว่าการรักษาผู้ป่วยสูงอายุนั้น

ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งผู้ป่วยสูงอายุมารักษาเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะคะที่ผ่านมานายทักษิณ

แต่ว่ายังใส่สายออกซิเจน
ความดันยังสูงสามารถสื่อสารได้

ส่วนห้องพักของนายทักษิณที่ชั้น สิบสี่ นั้น
ใช้เป็นพื้นที่กักตัวผู้ป่วยโควิดนะคะ
ปัจจุบันเครื่องปรับอากาศขัดข้อง
ก็ต้องใช้พัดลมสองตัวช่วยระบายอากาศ
แล้วก็ห้องของนายทักษิณนั้นไม่ได้อยู่ในฝั่งที่มอง
เห็นทัศนียภาพภายนอกค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็บอกว่าไม่ได้เห็นภาพนี้นะคะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็สั่งงดเยี่ยมทุกกรณี
ถ้าญาติต้องการย้ายไปโรงพยาบาลเอกชน
จะไปได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของกรมราชธรรม
และรักษาอาการนานเท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถตอบได้
เพราะว่าทีมแพทย์จะเป็นผู้ประเมินค่ะ
การดูแลความปลอดภัยนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ราชธรรมสามคน

ตัวล่างยังร้อย ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบครับ ครับครับให้ยาแล้วครับเราก็กลัวอยู่เหมือนกันครับอันนี้ขนาดให้ยาไปแล้วใช่ไหม
หมอราชธรรมก็กลัวเรื่องนี้ก็เลยรีบส่งต่อดึงความดันลง

นอนโรงพยาบาลก็ไม่ฟรีนะฮะเสียตังค์

ความเครียด ไม่ฮะจากอย่าง

ทุกห้องในโรงพยาบาลตอนนี้ติดแอร์หมดครับ

ขออนุญาตอย่าเรียกห้องพิเศษเลย

ไม่ได้มีห้องให้เลือกเยอะครับ
โซนที่อยู่เนี่ยเป็นโซนเดิมกัก
ผู้ติดเชื้อโควิดครับ
ครับ โซนที่เห็นสนามกอล์ฟเหรอคะ

แบ่งโซนปีกซ้ายขวาครับ

อยู่ฝั่งสนามกอล์ฟนี่ยิ่งเข้าไปอยู่ไม่ได้เลยครับ
ทั้งเพราะแอร์มันแอร์ไม่เย็นแล้วแดดส่องร้อนครับ
ถ้านับรวมเวลาดูแล้วเนี่ยนะคะ
ทักษิณตั้งแต่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเมื่อวาน
ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะจนถึงเที่ยงคืนกว่า
จนกระทั่งถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ
ก็นับดูแล้วรวมประมาณสิบสามชั่วโมงด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
คือในโลกออนไลน์เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตกันนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทางลูกสาวเนี่ยก็โพสต์คลิป
ตอนที่คุณทักษิณออกกำลังกายโชว์ฟิตหุ่น
มีชกมวยมีว่ายน้ำตอนอยู่ต่างประเทศ

แล้วก็เนี่ยค่ะก่อนอันนี้ก็มีการแชร์ภาพนี้

ก็มีการโพสต์บอกว่าดีใจที่คุณพ่อแข็งแรงดีนะคะ

แต่ว่าพอกลับมาประเทศไทยก็มีอาการป่วยหลายโรค
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงกันค่ะ